พลังประชารัฐนะฮะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพร้อมด้วยนายสนธิรัฐ
ส่วนที่จีระวงเลขาธิการพักจะนำทีมผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานคร
ครบทั้ง สามสิบ เขต ไปถึงจุดรับสมัครเนี่ย เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นะครับ ก็อีกประมาณ อ่าสี่สิบนาทีโดยประมาณ พลังประชารัฐ
ส่วนภาคอื่นอีกนิดหนึ่งอนาคตใหม่นะครับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักนัดหมายผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบคน
ที่ตึกไทยสมิททาเวอร์ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนัดกันไป สิบห้า นาทีแล้ว
จะขึ้นรถเมย์ไปสมัครไปถึงจุดสนามกีฬาเวทสอง เจ็ดโมงเช้านะครับ
ส่วนภักดิ์ไทยรักษาชาติซึ่งส่งผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครแปดเขต
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักประกาศ
จะนำสมาชิกพักนั่งรถบัสถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าเหมือนกัน
รวมพลังประชาชาติไทยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก
พร้อมกรรมการบริหารพักจะพาผู้สมัครไปเองด้วยเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เป็นทั้งคนรุ่นใหม่และเป็นคนรุ่นใหญ่ควบคู่กันไป
นี่คือความเคลื่อนไหวของพักต่างนะครับ
เราจะทยอยแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าพักไหนจะไปถึงสักกี่โมงกันบ้างนะครับ
คือต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยน่าจับตามองเพราะอะไร
อย่างที่บอกว่ามันใหม่มันมีการเปลี่ยนกติกามันมีการโยกย้ายของคนในพัก
คือบางคนต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยบางทีเวลาเลือกสอสอเขต
ไม่รู้ว่าเลือกที่คนหรือว่าเลือกที่พักถูกไหมคะ
เพราะมันเป็นรายย่อยแบบเป็นเขตย่อยแล้วพอตอนนี้มีกติกาการแบ่งเขตใหม่
สก็ลดลงแถมเจ้าของพื้นที่เดิมบางทีเขาย้ายพักไง ครับ
คนก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเลือกคนหรือเราควรจะเลือกพักดี
นี่แหละมันถึงได้น่าสนใจมากพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละพื้นที่กันนะคะ
แต่ละพื้นที่ในการแข่งขันแล้วก็ตัวละครเป็นยังไงบ้าง
เริ่มกันที่สุพรรณบุรีก่อนเขตเลือกตั้งเนี่ยเปลี่ยนไปจากห้าเขต
เหลือเพียงแค่สี่เขตก็ต้องจับตาดูล่ะค่ะว่า
เจ้าของพื้นที่เดิมอย่างพักชาติไทยพัฒนา
เขาจะสามารถรักษาพื้นที่เอาไว้ได้หรือเปล่า
ชาติไทยพัฒนาเขาอยู่เขตหนึ่งอยู่แล้วของสุพรรณบุรีนะ
ทีนี้เขตที่ต้องบอกว่าน่าจับตาเป็นพิเศษ

เขตสามกับเขตสี่นะฮะยังไงกันเนี่ยฮะ เขตสาม
ชิงชัยกันระหว่างนายประพัทธ์โพธิสุทน
ว่าที่ผู้สมัครพักชาติไทยพัฒนา

ว่าที่ผู้สมัครพักภูมิใจไทย
ซึ่งนายจองชัยเป็นอดีตแก่นำพักชาติไทยพัฒนา

เพราะว่ามีปัญหามีรอยร้าวกันกับนายประพัทธ์
คนนี้เป็นที่รู้จักกันดีของคนในเขตสาม
แล้วก็มีฐานเสียงในพื้นที่เรียกว่าสูสีกัน

ไม่รู้ว่าจะเลือกคนหรือว่าเลือกพัก
แต่นี่แหละเรื่องปัญหาการข้ามเขตไปหาเสียงกัน
จนเกิดเป็นปัญหาระหว่างเขตสามกับเขตสี่

อีกหนึ่งจังหวัดที่น่าจับตาเป็นพิเศษก็คือสระแก้วค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มีการแยกกันเดินของตระกูลเทียนทอง
ตระกูลเทียนทองเนี่ยนะแค่ได้ยินนามสกุลก็รู้แล้วอะ

ถูกต้องคือเป็นอดีตสสสะแก้วพักเพื่อไทย
ทั้งนายฐานิตแล้วก็นางสาวตรีนุษเทียนทอง

แล้วมาลงสมัครสอสอในนามพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าเขาคนละคั่ว
สองพักนี้คนละคั่วกันเลยก็เลยต้องน่าจับตากันดูว่า
คนจะเลือกพักหรือจะเลือกคนกันแน่ ครับ
ซึ่งนายฐานิชจะชิงชัยกับนายสนทิเดชเทียนทอง
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลวัฒนานครในเขตหนึ่ง
จะเป็นการชิงชัยระหว่างพันธ์ตำรวจเอกพายัพทองชื่นผู้สมัครพรรค
เพื่อไทย อดีตสวสระแก้ว และนางสาวตรีนุชผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
เขตหนึ่งต้องจับตาการแข่งขันระหว่างนายนาราพัฒน์แก้วทอง

เป็นลูกชายของนายภัยทูลแก้วทองอดีตสสพิจิตรหลายสมัยค่ะ
และนายวินัยพัทรประสิทธิ์ผู้สมัครพักไทยรักษาชาติ

สังกัดพักชาติไทยพัฒนาก่อนหน้านี้อีกเหมือนกัน

เพราะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักกันทั้งคู่

บุรีรำต้องจับตาการแข่งขันระหว่างภูมิใจไทย
เจ้าของพื้นที่เดิมและเพื่อไทยค่ะ
เพราะว่าในหลายเขตพักภูมิใจไทยเนี่ย
อาจจะถูกช่วงชิงจากเพื่อไทยได้
เพราะว่าพักเพื่อไทยเองมีฐานเสียงสนับสนุนในพื้นที่นี้

บนราชธานีจับตาการแข่งขันระหว่างสามพักเลยนะคะ

แล้วก็พลังประชารัฐต้องบอกว่าเป็นพักยักษ์ใหญ่ทั้งสามพัก
นี่คือหน้าตาของว่าที่ผู้สมัครแต่ละคน
นะเนี่ยต้องดูกัน
ส่วนลงใต้สุราธานีที่น่าจับตามอง
รู้กันอยู่แล้วว่าภาคใต้เนี่ยฐานเสียงประชาธิปัตย์เขาแน่น
ถือเป็นตัวหลักสำคัญของพักประชาธิปัตย์เลย

ผันตัวมาเป็นแก่นำพักรวมพลังประชาชาติไทย
สุดท้ายแล้วพื้นที่ตรงนี้จะยังเป็นของประชาธิปัตย์อยู่ไหม
หรือว่าคะแนนเสียงจะตามนายสุเทพออกไปด้วย
เพราะว่าว่าที่ผู้สมัครพักรวมพลังประชาชาติไทย
มีนายธานีเขตหนึ่งนายเชนเทือกสุบันเขตสี่
ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์อีก

จับตาในพื้นที่ต่างจังหวัดกันนะฮะ